ท่านผู้ชมครับที่บ้านซับเปิบที่เพชรชบูรณ์เนี่ย
หลังจากที่มีชาวบ้านเสียชีวิตติดต่อกันหลายศพค่ะนะฮะ
สี่สิบกว่าศพได้นะครับในช่วงเวลาแค่ห้าหกเดือนชาวบ้านทีแรกก็
กังวลว่าเอ๊ะจะเป็นเรื่องของผีแม่ม่ายหรือเปล่า ตอนนั้นแขวนเสื้อแดงกันเต็มหน้าบ้านหมดเลย
แต่หลังมาเนี่ยมองว่าเอ๊ะเป็นพระรูปหนึ่งที่เคยอยู่ที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์
ชื่อว่าพระวสันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ท่านออกไปจำวัดอยู่นู่นแล้ว
พิศนุโลกแล้ว คือจริงจริงถ้าไปขอข้อมูลทางการแพทย์จากการชนสูตรเนี่ย
มันก็มีรายละเอียดแล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตมาให้เหมือนกันนะ
แต่ฝั่งความเชื่อเขาบอกว่าจริงมันน่าจะเกี่ยวข้องกับสายเวท
เขามองว่าพระวสันเนี่ยตอนที่เคยมาจำวัดอยู่ที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์
แถวหมู่สามบ้านซับเปิบเนี่ยที่เพชรบูรณ์เนี่ย
ชอบทำพิธีเกี่ยวกับด้านศัยศาสตร์มนต์ดำทำเรื่องของการเรียกผงเรียกผีอะไรพวกนี้
อืมแล้วพอชาวบ้านไม่ค่อยพอใจนะท่านก็เลยออกจากวัดไปแล้วไปอยู่พิศนุโลก
แต่ก่อนไปก็ขู่อาฆาตเอาไว้บอกเดี๋ยวจะทำให้ตายแบบโอ้โหเป็นสิบศพเลย
นี่เสียชีวิตติดต่อกันมาเนี่ยอย่างวันนี้ชาปนกิจศพ
เป็นชาวบ้านที่เสียชีวิตศพที่สี่สิบสองกับสี่สิบสามนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์เนี่ยนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ
เป็นการชาปนกิจศพชาวบ้านศพที่สี่สิบสองกับสี่สิบสาม
ที่เสียชีวิตกันมาต่อเนื่อง ชาวบ้านเชื่อว่าพระวสันต์นี่แหละ
ที่ทำมนต์ดำทิ้งเอาไว้นะครับวันนี้ก็มีชาวบ้านมาร่วมพิธีกัน
นางสาวสสิพรเหมือนศรีชัยเป็นหลานสาวของนายชัยวัดสารมโนหนึ่งในผู้เสียชีวิต
บอกว่าญาติญาติก็ทำใจได้แล้วเชื่อว่าน้าชายเนี่ยคงหมดห่วงไปแล้ว
เพราะว่าหลังเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มาเข้าฝันอะไรเลยไม่มาปรากฏให้ให้ญาติเห็นเลย
มีแต่พวกเธอนี่แหละลูกหลานเนี่ย ที่ไปเคาะโลงขอให้ถูกลอตเตอรี่
แล้วก็เอาเลขฝาโลงของน้าชายคือนายชัยวัด เลขเก้าหนึ่ง
แล้วตัดตัวเลขเก้าข้างหน้าออกไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ก็เลยถูกกันไปหลายคนเมื่อวานนี้เลขท้ายก็ออกหนึ่งเก้าพอดี
ขณะเดียวกันวันที่น้าชายเสียชีวิตคือยี่สิบแปดธันวาคม
ญาติญาติบางคนก็ไปตัดไปเติมก็ถูกรางวัลเลขสามตัวกันบ้างก็มี
ส่วนเรื่องมนต์ดำที่เชื่อกันว่าถูกพระวสันต์ทิ้งเอาไว้ก่อนออกจากวัดไปเนี่ยนะครับ
วัดแถวบ้านเนี่ย เธอบอกว่าเธอก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
มันอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนแต่ไม่อยากอาฆาตใครอะไรยังไงหรอก

กติ ถามว่าเชื่อเชื่อไหมเราก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราต้อง เพราะน้าเราเป็นโรคอยู่แล้วเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้มีฝันมีอะไรถึงแกไหม อ๋อก็ ก็จิตอะก็คือ อธิ

ผู้ใหญ่หมู่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะวนซับเปิบนะครับ
ไล่สิ่งชั่วร้ายในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านก็สบายใจขึ้น
เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีไม่มีใครได้ยินเสียงหวีดร้องของผีร้ายผีตายโหงอะไรอีก
นี่ฮะ ที่นำน้ำมนต์มาผสม กับน้ำแล้วก็ใช้รถฉีดน้ำดับเพลิงเนี่ย
ฉีดทั่วหมู่บ้านเลยฉีดที่มงที่เมนของวัดด้วย
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีทำบุญขึ้นศาลพ่อปู่ซับเปิบนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้คอยช่วยปกปักรักษาหมู่บ้าน
ก่อนหน้านี้ก็มีร่างทรงนะฮะที่เขาเข้าทรงให้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ครับ
แล้วก็บอกว่ามีพ่อปู่ที่จะต้องช่วยได้นะครับ
ลงผีร้ายอะไรพวกเนี้ยที่มาอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาก็ให้ทำพิธีแก้กันนะครับ
เดี๋ยวฟังผู้ใหญ่นะฮะ เสน่ยาแฝกอะไร ที่ มนต์น้ำมนต์ให้กินมั่ง ก็เลยหลงงมงายมั่งเป็นบางคนบางคนก็ไม่ได้กินของท่านก็โดนสาดน้ำมนต์ก็ออกเร็ว ไปหาร่างทรงเอาออก นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกเนี่ยไปถามผู้ที่เป็นร่างทรงสื่อสารถึงพ่อปู่
พ่อปู่บอกว่าช่วงสามปีที่พระวสันมาจำพรรษาที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ
ไม่ค่อยมีชาวบ้านมากราบไหว้พ่อปู่
ไปกราบไหว้แต่พระวสันที่มีแต่มนต์ดำ
ทำให้กำลังพ่อปู่อ่อนลง
เพราะมีแต่ผีร้ายผีตายโหงผีเปรต
กับบริวารทางมืดของพระวสันเนี่ยมากันเอาไว้
นอกจากนี้ก็จะมีชาวบ้านเห็นผีร้ายผีตายโหงผีเปรตในวัด
แล้วเนี่ยชาวบ้านยังเคยเห็นผีพวกนี้เดินไปเดินมา
ภายในถนนหมู่บ้านด้วยท้าทายพ่อปู่ด้วย
เพราะกำลังอ่อนลงไม่สามารถสู้กับผีร้ายได้
นี่แหละฮะวิธีการแก้คือชาวบ้านเนี่ยต้องไปซื้อร่างเจ้าปู่
นุ่งขาวห่มขาวผมกล้าวมวย
แล้วก็มีไม้เท้า มีช้างม้ามีสัตว์สู้ศึก

แล้วก็ดึงได้สายสินโยงเข้าหมู่บ้านเพื่อแก้อาถรรพ์มนต์ดำ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวจะทำกัน
พรุ่งนี้ก็จะทำนะฮะทำบุญขึ้นศาลกันนะครับ
ส่วนคืนนี้ที่วัดจะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
เดือนหน้าจะจัดงานบุญใหญ่กลางบ้านด้วย
ชาวบ้านจะได้รับแต่สิ่งดีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
ทีนี้พระวสันต์เนี่ยถูกชาวบ้านมองแบบนี้โอ้โห ถูกมองมาหนักเหลือเกิน เราเคยคุยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราไปคุยอีกครั้งนะฮะที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับพระวสันต์โนจโรวัย ด้วยอาตมา
ก็ขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าไม่ค่อยสบายใจนะเพราะว่า
คุณงามความดีที่ทำแล้วไม่มีคำว่าความเป็นจริง
ส่วนเรื่องชอบกักขังวิญญาณผีเนี่ย
จะมาจับไปกักขังเพื่ออะไรเพราะว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกับผี

ที่มีการกล่าวหาว่าเคยเอาเส้นผม
เพื่อไปแลกกับใบประกาศนียบัตร

อย่างนางหนึ่งที่มากล่าวถึงว่า
เอาเส้นผมดิฉันไป

อาจารย์ทิ้งหนี้ให้ พวกฉันหา

ถ้าคุณโยมจะเข้ามาบริหารสุทัศน์
ก็ต้องออกจากเป็นกรรมการ

พออาตมาออกมาบอกว่าอาตมาทิ้งหนี้ไว้ให้